กรุงเทพมหานครเผชิญปัญหาเรื่องฝุ่นควันมาสักสัปดาห์สองสัปดาห์แล้ว
ก็เลยทำให้ทางเศรษฐกิจศูนย์วิจัยกสิกรไทย
เขาประเมินมาก่อนหน้านี้ว่าปัญหานี้มันจะมากระทบเรื่องของเศรษฐกิจหรือเปล่า
ทีนี้ส่วนทางกับภาคเอกชนนะคะก็บอกว่าไม่กระทบหรอก
อาจจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งทัวร์ก็ดีหรือว่าที่พักก็ดี
ยังไม่มีการยกเลิกแม้แต่รายเดียวเลยนะคะ
สำหรับปัญหาฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในกรุงเทพมหานคร
ช่วงที่ผ่านมาศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินค่ะว่า
จะส่งผลทางเศรษฐกิจอย่างน้อยเนี่ย สองพันหกร้อย ล้านบาท
หนึ่งในนั้นนั่นนะคะก็คือกระทบเรื่องของการท่องเที่ยว
เรื่องนี้เนี่ยนายชนะพันธ์แก้วกล้าชัยวุฒิ
อุปนายกและเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน
กลับมองว่า ปัญหาฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในกรุงเทพ
ไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความตื่นตระหนกแต่อย่างใด

ซึ่งที่ผ่านมาในประเทศจีนหรือว่าฮ่องกง
ก็เคยเกิดปัญหาเช่นเดียวกันมาก่อน
จึงไม่ได้เป็นที่ฮือฮาต่อนักท่องเที่ยวจีนเท่าไหร่นัก
อีกทั้งยังมองว่ากรุงเทพเป็นแค่เมืองผ่าน
ที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกเข้ามาพักนอนเพียงแค่หนึ่งคืนเท่านั้น
ก่อนจะออกไปท่องเที่ยวยังจังหวัดต่าง
เช่นเชียงใหม่ภูเก็ตหรือว่าพัทยา
จึงขอยืนยันว่าปัญหาฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในกรุงเทพนั้น
ไม่มีผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวเลยแม้แต่น้อยนะคะ
ก็สอดคล้องกับนายธเนศวรสรร
กรรมการบริหารสภาหอการค้าไทย
เกินค่ามาตรฐานน่าจะไม่เกินหนึ่งเดือน
เพราะว่าหลายส่วนออกมาช่วยกันแก้ไขค่ะ

จะมีการยกเลิกทัวร์หรือว่าที่พัก ซึ่งการท่องเที่ยวขณะนี้ดีมากนะคะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยว สามสิบแปด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
มีเพียงแค่สิบวัน เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย
ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสิบของปีที่ร้อยละสิบของปีที่ผ่านมานะคะ
ก็ถือว่าตัวเลขการท่องเที่ยวเนี่ยก็ดีขึ้นหมอกควันก็ไม่กระทบแต่อย่างใดนะคะ